ซึ่งที่นี่นะครับเรียกว่าแน่นทั้งลูกค้าทั้งเรื่องราวชีวิตเลยทีเดียว
จะเป็นที่ไหนเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาล้วงเคล็ดลับก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าดัง
และวันนี้นะคะใบตองจะพาไปเปิดสูตรลับน้ำซุปข้นกะทิเคล็ดลับมัดใจลูกค้า
จนทำให้ร้านนี้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเงินล้านค่ะกับร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุน Come on.
ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุนรังสิตคลองห้าปฐุมธานีร้านเด็ดร้านดังของจังหวัดปฐุมธานี
หากใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนี่ยครับก็จะเห็นสัญลักษณ์รูปเรือและภาพของลุงจุน
ซึ่งเมนูเด็ดก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งหมูและเนื้อที่แต่ละวันเนี่ยครับ
ใช้เนื้อไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมและน้ำซุปข้นกะทิสดรสเด็ดที่ตุ๋นนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เอาเป็นว่าวันนี้ให้น้องใบตองไปบุกขอเคล็ดลับจากพี่พัฒน์ลูกสาวของลุงจุน

ปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วค่ะ ปีแล้วรางวัลดีกรีแชมป์สามสมัยนี้ได้มาไงอะ
ก็ได้ตั้งแต่ปีแรกที่เปิดงานวันพ่อของอบจจังหวัดปทุมธานี
ก็ได้รางวัลที่หนึ่งเลยตั้งแต่ปีแรกเลย
รายได้ต่อต่อวันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่

สองแสน วันละนะ ใช่ค่ะ พี่พัดใช่ค่ะ แล้วชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุน

แล้วมันก็ดูแบบมีตำนานมีเรื่องราวสืบต่อมา

หก เจ็ดสิบหก สิบหก สิบหกปี
ยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวแข็งแรง
ไม่เป็นไรเชื่อแล้วเชื่อแล้ว ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อไปรับลูกค้าดูแลร้านก่อนนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่า

จุนเนี่ยเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยที่ต่างจากที่อื่นยังไงขออนุญาต

ดูในครัวเลยนะคะ สังเกตว่าที่เนี่ยมีเตาสี่ เตา สี่หม้อ ค่ะ อ๋อ แยกฝั่ง กัน ทีนี้มาดูส่วนน้ำซุปหน่อยค่ะ อันนี้คือน้ำซุปเนื้อใช่ไหม คะ ได้ค่ะยินดี สี่ เตา ก็จะเป็นน้ำซุปเนื้อน้ำซุป หมู ค่ะ แยกกันค่ะแล้วก็คอยเติม ค่ะ ใช่ ค่ะมันเป็นน้ำซุปที่แบบเราปรุงเครื่องยาต่างๆ
สมุนไพร มากเลยอะ แล้วเราก็ใส่น้ำกะทิสดที่เป็นเฉพาะหัวลงไปไม่
ทานเลือดบางคนท้องเสียถ้าในส่วนของหมูก็จะใช้เล้ง
เล้งต้มกระดูกหมูค่ะหม้อหนึ่งประมาณห้าหกกิโล
น้ำลวกเราก็ยังเป็นน้ำซุปนะคะ อ๋อเหรอคะ เราไม่ได้ลวกน้ำเปล่า
เพราะว่าถ้าเอาน้ำเปล่ามาใส่ก๋วยเตี๋ยวเราก็จืด

และนี่ก็คือสูตรเด็ดสูตรลับ
น้ำซุปกะทิที่ใช้เวลาต้มนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
โดยจะเริ่มจากการต้มน้ำจนเดือด
จากนั้นใส่เล้งกระดูกหมู
ถ้าเป็นซุปเนื้อก็จะใช้เล้งเนื้อตามด้วยลูกระเบิด
เต็มไปด้วยเครื่องเทศและสมุนไพร
อาทิรากผักชีขิงเม็ดพริกไทยดำ
กระเทียมผงพะโลอบเชย
โป๊ยกั๊กนำมาปั่นแล้วมัดเป็นก้อน

ลงไปต้มในหม้อที่มีเล้งกระดูกหมู
ปรุงรสด้วยน้ำกระเทียมดอง
ซีอิ๊วขาวและใบเตย

เราก็จะได้น้ำซุปที่ข้นและหอมแบบนี้แล้วล่ะครับ

ก็จะเป็นริ้วเป็นเนื้อเปื่อยเป็นตับอะค่ะ
เนื้อสดไม่ใช่เนื้อสับนะคะเนื้อสดจริงค่ะ

แล้วก็นี่เป็นลูกชิ้นเนื้อแท้

สังเกตค่ะหลายร้านของก๋วยเตี๋ยวเรืออาจจะไม่ใส่กระเทียมเจียว
แล้วก็กากหมูที่ต้องใส่ทุกจาน
วันไหนเนี่ยไม่มีกากหมูพี่ไม่อยากขายก๋วยเตี๋ยวนะ

มันไม่อร่อยแล้วมันไม่หอม
และอันนี้ทีเด็ดเลยก็คือน้ำปรุง
อันนี้น้ำปรุงเนี้ยเวลาเราปรุงเราจะใส่
ถ้าเป็นรสเบาะก็คือหนึ่งช้อน

แล้วรสชาติก็จะเหมือนกันทุกชาม

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำน้ำปรุงข้างในกันต่อค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตอง
จะพาไปเปิดสูตรลับขั้นตอนการทำพริกปรุง
ที่จะทำให้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวอร่อยแซ่บ
ชามที่เสิร์ฟนั่นเองล่ะครับ
มาดูขั้นตอนของการทำพริกน้ำปรุงกันนะคะ

ก็จะมีน้ำส้มพริกดอง

น้ำปลาแท้อันนี้เป็นโรงงานน้ำปลา

เต้าหู้ยี้ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายแดง
พริกที่เราผสมสามสายพันธุ์นะคะ

คือปกติที่นี่มีระดับความเผ็ดทั้งหมดกี่เลเวลคะ

ใจสอเบาะแล้วก็รสเจ็บค่ะรสเจ็บ
ปริมาณที่ทำต่อวันที่ขายเนี่ยค่ะ ยี่สิบ ลิตร ยี่สิบ ลิตร

มันจะออกมารสชาติเหมือนและแตกต่างกันหรือเปล่าไปชิมกันเลยจ้า เอาเป็น
ว่าให้น้องใบตองไปชิมพร้อมกับแขก

ขอต้อนรับพี่อันภูวนาถไปชิมกันเลยครับ
ฉันกินเลยดีไหม โอเคงั้นพี่อันเริ่มเลย
วันนี้สั่งมารอแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวเด็ก
ก็เลยสั่งมาแต่ว่าสิ่งที่พิเศษที่อยากให้พี่อัดลองคืออันนี้

ขอบอกว่าต้องใจกล้ามากที่กล้าใช้คำนี้เนาะ
สมมุติเดินเข้ามาแล้วบอกอ๋อลองขาหมูมิชลินไหม
ความคาดหวังเราจะเด้งเปรี้ยงเข้าไปสุดเพดาน ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นอันนี้จัดเต็มเลยแต่ว่า

ที่บอกว่าสี่จานเพราะว่ามันมีระดับเลเวลความเผ็ดที่ต่างกัน
เสียสละกินเผ็ดให้ผู้ชาย

อืมน้ำซุปเขาอะ

มันจะมีความเข้มข้นหอม

มันงั้นหนูจะไปชิม

อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

เที่ยวด้วยอ่ามีราชการแถวนี้เป็นเมืองราชการ และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ร้านกลับมาปังได้อีกครั้งจนคนแน่นร้านขนาดนี้ก็ต้องพระพิฆเนศสักทององค์นี้เลยครับ ดูจากเงินที่ลูกค้าแห่มาไหว้ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ ก่อนที่ทำร้านเนี้ยพี่ไปเชียงใหม่แล้วไปเจอกำลังแกะท่านอยู่แล้วก็

ใครใครจะบอกว่าหน้าตาเหมือนเจ้าของร้านมาก ลูกค้าชอบมาจุดอะไร เทียนเลขอะอ่า แล้วก็จะมี การแก้บนด้วยน้ำแดงหรือก๋วยเตี๋ยวร้านลุงจูน เอา ท่านเป็นพิฆเนศขอเป็นน้ำ แดง ค่ะกำยา อ๋ออ๋อ อ๋อแล้วดูแล้วดู อ๋อ โอเคโอ เค ค่ะ
ก็คือหลังจากที่บูชาอะไรตามความเชื่อก็ร้านก็ขาย ก็ขายดีมาตลอดค่ะ
ชีวิตกำลังดีเลยแต่ปรากฏว่ามันมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้น
ใช่ค่ะพอดีเสียลูกสาวอุบัติเหตุทางรถยนต์
ตอนนั้นน้องอายุเจ็ดเดือนนั่งรถไปด้วยกันนะคะ
แล้วรถมันอุบัติเหตุหมุนไปชน barrier ข้างๆ
น้องเขาก็เลยสมองกระทบกระเทือนแล้วก็มีอาการสมองบวม

คุณหมอแจ้งแล้วค่ะว่าเออน้องสมองตาย

ถ้าเกิดให้ให้น้องใส่เครื่องก็จะอยู่แบบนี้ตลอดด้วยเครื่อง

ใช่ไม่ต้องให้ยาแล้วไม่ต้องอะไรแล้วให้น้องไป
พี่ไปเจอน้องอะนั่งอยู่
พี่ถามว่าฮาน่าไปกับแม่ไหม

พี่ก็อุ้มเขามา อืม
มันมีเหตุการณ์หรือรางสังหรณ์อะไรบางอย่าง

มันมีค่ะช่วงเออพี่เป็นคนนอนดึก

ตีสามก็ยังคงนั่งทำงานแล้วทีนี้แต่ก่อนมันเป็น

มืดแบบไม่มีไฟหมามันเห่าพี่ก็แง้มหน้าต่างดู
ปกติพี่ไม่ได้คนกลัวพวกนี้อยู่แล้ว
พี่ก็เห็นผู้ชายตัวขาวๆนุ่งโจงกระเบนสีขาว

ในใจคิดว่าคนบ้าอะไรมาเดินตีสองตีสาม
สักประมาณ สองสาม นาทีมันก็ยังเห่าคราวนี้เห่าแรงขึ้นอยู่หน้าบ้าน
พี่ก็เลยอีกแหละปีนบ้านแล้วเนี่ย อืมอืมอื
พี่ก็เปิดผ้าม่านคราวนี้ยืนเฉยเลย

เท่านั้นเองปิดไฟนอนก็ได้

มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เป็นปัญหากับทางคุณอดีตสามี
ใช่ค่ะก็ด้วยเรื่องธุรกิจหรือว่าอะไรที่มันสะสมมานาน ค่ะ
พี่คิดว่าพี่ต้องออกมาแล้ว
ออกมาแต่เสื้อผ้าของพี่แล้วพี่ไม่เอาอะไรออกมาเลย

แล้วส่วนทรัพย์สินอะไรมันเป็นสองชื่อพี่เก็บไว้ให้ลูก

ด้วยความเป็นหญิงแกร่งสู้ชีวิต
พี่พัฒน์ก็เลยตัดสินใจออกมาสู้เพียงลำพัง
แต่ก็ต้องกลายเป็นคนที่มีหนี้จากการลงทุนทำร้าน
แถมยังประสบปัญหากับช่วงโควิด

กลายเป็นมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตอีกครั้ง
แต่เรามาเริ่มร้านนี้ตอนโควิดนะ
ตอนนั้นมันเริ่มมาแล้วแผ่วๆแล้ว
แต่ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนั้น

ใช่ค่ะก็ลงไปแปดล้าน
เงินกู้ด้วยนะ เงิน กู้ ใช่
หนี้ท่วมสูงมากถึงแปดล้านบาท
ในที่สุดก็ไม่มีเงินจ่ายค่างวดกับธนาคาร
จนต้องเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องกันในศาล
ทำให้ชีวิตพี่พัฒน์ได้มารู้จักกับหนุ่มต่างชาติคนนี้
ที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายและการเงิน
เขาคนนี้คือใครกันล่ะครับ
แน่นอนอันแรกนะเห็นเห็นคุณพัดนะสวยมาก

เรามีชีวิตแล้วเรามีอดีตแล้ว
แล้วก็เพราะฉะนั้นเราต้องคุยกันก่อน
กลัวต้องคุยภาษาอังกฤษกับฝรั่ง อ๋อปรากฏว่า

อย่างนั้นอย่างนั้นแหละเป็นไง ร้อยทั้งร้อย

เคยผ่านการมีครอบครัว มาแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ
จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อะไรที่มันเคยไม่ดีผิดพลาด

แล้วก็ทำเรื่องยังไง

หาดูใจกันมานานแค่ไหนนะคะพี่พัฒน์?

ปีอะค่ะ ค่ะก็ หนึ่งปีแล้วใช่ ไหม
มีโทรคุยกันเวลาเขาเดินทาง

ณตอนนี้พูดได้แค่ว่าเป็นแค่แบบ

ทำดีมากนะ
ไม่รู้ว่าคำถามดีสำหรับใครนะ คิดว่านะถ้าคนที่ใช่ไม่ต้องใช้เวลานะ ใช่นะเพราะฉะ ค่ะ
นั้น เอ่อ มันให้
Oh my god อุ้ย มันให้

อยู่ในช่วงที่พัดลำบาก
ขอบคุณจริงๆไม่ เออ ไม่มีใครเข้าใจแล้วก็ทำให้
พัดขนาดนี้ You're welcome. Yeah. ขอบคุณค่ะ Yeah. Mm. อันนี้ของใครให้ใครเนี่ย อ๋อเหรอเอาเขา น่ารักมาก Ah. Oh my God. เราให้กันตลอดเวลา
แล้ว เออ เซ็นเซอร์ให้เองด้วยดอกไม้ด้วยนะ เซ็นเซอร์ด้วยดอกไม้ น่ารัก โอ้วันนี้เราได้เรื่องราวแบบความประทับใจเนาะการสู้ชีวิตของพี่พัฒน์แล้วก็